แฉแหลกแยกวิภาสัปดาห์นี้เราไปดูกันนะคะว่าพระเอกเด็กน้อยคนไหนหวังดังทางลัดโดยใช้ช่างแต่งหน้าเป็นเครื่องมือในการสร้างข่าวเช้าสร้างกระแสเป็นยังไงมายังไงไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
แฉแหลกแยกวิภา
วันนี้เจวิมีนิทานมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของดาราเด็กน้อยจอมเจ้าเล่ห์ที่ใครหลายคนคิดว่าเป็นผู้ถูกกระทำแต่จริงๆ ไม่ใช่ค่ะ
พ่อกระต่ายน้อยน่ารักแม่มันช่างร้ายกาจยิ่งนัก คิดแผนการหลอกแม่ป้าช่างแต่งหน้ากระทิงหนังเหนียวจนแทบจนตรอก
คือเรื่องมันเกิดเมื่อหลายปีก่อน เมื่อกระต่ายน้อยอยากเข้าวงการตอนอายุแค่ สิบสาม ปี ก็ขอตังค์พ่อแม่ไปทำศัลยกรรม ดันตัวเองมาเป็นดารา
พ่อแม่กระต่ายน้อยก็เห็นดีเห็นงามแทนที่จะห้ามลูกส่งเสริมผิดผิดถูกถูกบอกลูกไม่ต้องเรียนหลอกพวกกระเทยในวงการสิ
ว่าแล้วครอบครัวกระต่ายก็ได้เป้าหมายเป็นแม่กระทิงหนังเหนียว ช่างแต่งหน้าคนดังเป็น makeup artist คู่ใจนางเอกซุปตาร์หลายคน
จริงแล้วไม่ใช่นะจ๊ะ เป็นฝีมือพ่อแม่กระต่ายต่างหากที่ซ้อนแผน
ตั้งกล้องลับในห้องเชือดถ่ายไว้แบล็คเมลสร้างข่าวว่า
แม่กระถิ่นจ้องทำลายพ่อกระต่ายเสียทั้งเงินเสียทั้งหน้า
ต้องตกเป็นขี้ปากคนในวงการไปอีก
ส่วนพ่อกระต่ายน้อยและครอบครัวก็ยังไม่หยุด
เห็นว่าเตรียมปล่อยหลุดเองตามฟ้องเองสร้างเรื่องสร้างข่าวให้ตัวเองดังอีกระลอก
โอ๊ยเห็นหน้าใสๆใจร้ายซะไม่มีคนสมัยนี้
เห็นแบบนี้แล้วงงเลยอะ

รู้นะคะมาเมาส์ต่อในเพจบันเทิงไทยรัฐหน่อยละกันนะจ๊ะ